คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่อุดรธานีในเทศบาลเมืองอุดรธานีนะคะ
มันมีรถกระบะแต่งซิ่งคันหนึ่ง
เขาขับมาแล้วเขาก็ซิ่งชนรถจักรยานยนต์ก่อนหลบหนีไป
แล้วประเด็นคือในรถกระบะเนี่ย

ค่ะจุดเกิดเหตุที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะคะ
อยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตทถนนรอบเมือง
เขตเทศบาลนครอุดรธานีและย้ำเลยว่าเหตุการณ์นี้
มีผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจพบนายราชันจำนงศาสตร์
วัยยี่สิบสองปีนอนตายอยู่กลางถนน
ใกล้กันมีรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีน้ำเงินสภาพอย่างที่เห็นคือพังยับเยินอยู่
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งราย
คือนายธนงนันทานีวัยยี่สิบสองปี
ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
นอกจากนี้ค่ะในที่เกิดเหตุใกล้กันเลยยังมีรถคู่กรณี
หมายเลขทะเบียน หกกไก่ฮนฮูก สามศูนย์เจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครคันนี้ค่ะ
จอดตกลงไปอยู่ข้างทางแบบนี้แหละสภาพแบบนี้
แต่ไม่มีคนอยู่ในรถเลยนะคะคุณผู้ชม
สภาพรถก็คือมีร่องรอยเฉียวชนเสียหายยับเยินทั้งคันเช่นเดียวกัน
และที่ชมพู่บอกไปคือบนรถเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะมีภาพ
ตอนที่เห็นขวดเหล้าแบนยี่ห้อดังเลยล่ะค่ะ
อยู่ด้านในห้องผู้โดยสารจำนวนหนึ่งขวด
คนขับผู้โดยสารต่างๆไม่มีหลบ
ทีนี้พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ค่ะเขาก็ได้มีการถ่ายภาพผู้ชายสองคนเอาไว้
อันนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดนะว่าเป็นเจ้าของรถหรือเปล่า
เป็นลักษณะของผู้ชายผมยาวนั่งที่ท้ายกระบะเสื้อผ้าก่อเลอะมอมแมมไปด้วยโคลน

ถ่ายภาพไว้เสร็จแล้วสองคนนี้ก็เดินข้ามคลองเพื่อเข้าปั๊มน้ำมันไป
ทีนี้ตำรวจเนี่ยก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเจ้าของรถ
หรือเป็นผู้โดยสารเป็นคนขับไหมหรืออย่างไรนะคะ
ก็ต้องมีการตรวจสอบหาตัวบุคคลนี้ต่อไปแหละ
ขณะเดียวกันนะคะก็ต้องตรวจสอบในเรื่องของผู้ครอบครองรถกระบะคันนี้ด้วย
เพื่อติดตามทั้งตัวคนขับผู้โดยสารเจ้าของรถ
มาสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ